ครับแน่นอนนะฮะตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายครับเป็นนักดนตรีทำงานในกรุงเทพเดินทางกลับไปที่บ้านนะฮะที่มหาสารคามครับแล้วก็ไปเสียชีวิตที่บ้านคุณผู้ชมครับแต่ว่าเขาก็มีโรคประจำตัว
มีทั้งเรื่องของเบาหวานทั้งเรื่องของมะเร็งครับเพิ่งจะไปตรวจรู้ผลว่าตัวเองเป็นโควิดห้าวันหลังจากนั้นเสียชีวิตเลยครับไปดูความคืบหน้าของเรื่องนี้กันหน่อยต้องย้ำเตือนกันนะฮะสำหรับชาวมหาสารคามแล้วก็บุคคลที่เดินทางกลับจากกรุงเทพทุกคน
เนื่องจากว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามก็เนี่ยมีการโพสต์ Facebook เอาให้ได้ชมกันเนี่ยนะบอกว่ามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายแรกของจังหวัดเสียชีวิตแล้วครับ นะผู้ป่วยรายนี้เป็นชายอายุ สี่สิบแปด ปีทำงานเป็นนักดนตรีเขาเล่นดนตรีในร้านอาหารแถวแถวปิ่นเกล้าแถวสิริราชคุณผู้ชมแล้วก็ออกจากกรุงเทพเนี่ย

ของประเทศไทยที่เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ส่วนยะลาล่าสุดเลยมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพด้วยกันนะฮะเป็นชายอายุ สี่สิบเก้า ปีครับนะเป็นชาวบ้านตำบลบางโงยซีแนอำเภอยะหาครับมีอาชีพเป็นพ่อค้าแต่ว่าตรวจสอบประวัติย้อนกลับไปเขาเดินทางไปร่วมงานแต่งที่รัฐกันตังของมาเลเซีย ไปรถตู้แต่ไม่ได้ค้างคืนนะไปเจ็ดมีนาคมนะฮะหลังจากนั้นก็กลับมาแล้วก็ป่วยแล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็ร่วมกัน
ประกอบพิธีในการฝังฝังศพเลยครับตามศาสนาอิสลามเนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นโควิด สิบเก้า ห้ามญาติกับผู้ไปเยี่ยมสัมผัสหรือว่าจูบศพนะแล้วก็เป็นการป้องกันการติดเชื้อแล้วก็การแพร่ระบาดของเชื้อก็ทำให้การจัดงานศพนั้นต้องดำเนินการตามหลัก โดยแพทย์ครับนะหลังจากนั้นก็มีการนำศพไป
แหล่งท่องเที่ยว ยี่สิบ รายนะส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวแหละ
คนเดินทางไปเยอะก็เลยพบผู้ติดเชื้อเยอะหน่อยนะครับ ในหลาย ๆ พื้นที่เขาก็มีการออกมาตรการคุมเข้มนะคะ
คือนอกจากว่าตอนนี้ประเทศไทยเราจะมีพรกฉุกเฉินครอบเอาไว้แล้วเนี่ยแต่ละจังหวัดก็มีนโยบายของจังหวัดนั้นๆนะคะ
รวมถึงแต่ละอำเภอหมู่บ้านตำบลแบบนี้ค่ะเขาก็มีมาตรการในส่วนย่อยของเขาด้วย
เพื่อที่จะป้องกันตั้งแต่ระดับเล็กสุดไปจนถึงระดับใหญ่สุดเลยมีมาให้ดูสองจังหวัดด้วยกันนะคุณผู้ชม
มีที่ นครพนมแล้วก็ที่ลำปางนะคะพาไปดูที่นครพนมกันก่อนค่ะเขามีการปิดหมู่บ้านนะคะ
แล้วก็มีการช่วยกันดูแลแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันนะ
อย่างนครพนมเนี่ยมีการสั่งปิดสถานที่แออัดใช้มาตรการเข้มงวดอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ปิดไปสองหมู่บ้านด้วยกันนะคะคือหมู่ห้าแล้วก็หมู่หกในพื้นที่ตำบลท่าจำปากับอำเภอท่าอุเทนค่ะ
เจ้าหน้าที่ทีมควบคุมเฝ้าระวังการแพร่ระบาดก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้านด้วยนะคะ
ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่ต้องมีคำสั่งปิดหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านนี้คือห้ามเข้าออกเลยทั้งหมดสิบสี่วัน
คือเรียกว่ากักตัวกันทั้งหมู่บ้านนะคะเป็นเพราะว่ามีการตรวจสอบคัดกรองแล้วมีกลุ่มเสี่ยงสามสิบรายนะคะ
ที่มีความใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ติดโควิด สิบเก้า ที่เดินทางกลับมาจากทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคม
ก็เลยต้องขอกักปิดหมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้เอาไว้ก่อน
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยกลุ่มเสี่ยงเองก็ยังไม่ได้แสดงอาการนะคะ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่เพิ่มมาตรการควบคุมเข้าไปทำความเข้าใจกับชาวบ้าน

เพราะว่าไม่อยากให้ออกมารวมตัวกันถือเป็นความเสี่ยงนะคะ
แล้วก็มีการควบคุมเลยอยากจะให้ชะลอการจัดงานไว้ก่อน
ฝากศพไว้ที่ห้องเย็นของโรงพยาบาลนครพนม
กว่าจะพ้นระยะเวลาควบคุมสิบสี่วัน
ค่อยนำศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ส่วนที่จังหวัดลำปางค่ะนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ว่าราชการจังหวัดสั่งยกระดับมาตรการคุมเข้ม
แล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
โดยขยายเวลาปิดสถานที่แออัดหรือสถานที่ที่มีความเสี่ยง
คนจะไปรวมตัวกันเยอะอย่างตลาดนัดถนนคนเดิน
แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติสถานบันเทิง
แล้วก็สถานประกอบการต่างกว่า หนึ่งพัน แห่ง
สั่งปิดสถานที่เหล่านี้ต่อไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ
ก็คือขยายเวลาไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
นายอธิษฐานวงใหญ่รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปางบอกว่า
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเองก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
พร้อมรับมือแล้วก็ปรับปรุงอาคารเมตตา
เป็นสถานที่ตรวจรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ
จะสามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ หกสิบ ราย
เขามีการเพิ่มความปลอดภัยบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่
เป็นการคำนวณหาทิศทางลมด้วยนะคุณ
แต่ใช้วิธีแบบภูมิปัญญาชาวบ้านคือทำอะไรรู้ไหม

ใช่จุดทูปเพื่อดูทิศทางลมค่ะว่าลมพัดไปทางไหน
เพื่อที่จะได้ไม่ไปอยู่ใต้ลมอยู่เหนือลมไว้เนี่ยอย่างน้อย
เวลามันมีแบบละอองหรืออะไรกระจายออกมาเนี่ย

ก็เป็นการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
แน่นอนช่วงนี้หลายท่านก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน
บางคนเป็นคนต่างจังหวัดทำงานกรุงเทพ
เขาไม่ให้กลับก็ต้องอยู่ที่กรุงเทพ
ด้วยความที่คิดถึงลูกคิดถึงเมียคิดถึงคนในครอบครัว
แต่งเพลงขึ้นมาชื่อเพลงว่าโทรหาโควิดสิบเก้า
อยากจะบอกโควิดว่าพอได้แล้ว

ไข่ก็แพงอยากจะให้โควิดรับสาย
เขาเป็นคนชอบแต่งเพลงคุณผู้ชมก็เลยแต่งเพลงนี้

ไปฟังเพลงที่เขาแต่งถึงโควิดหน่อย
หวังว่าโควิดสิบเก้าจะได้ยินนะ
ไปฟังเลยครับ หนูหนูหนูฟังผีนะ โควิด ฟังกู เออ มึงพอได้แล้ว เขาเดือดร้อนไปหมดแล้วนี่ ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้ทำมาอะไรกันแล้วเนี่ยวันวันๆกดโทรศัพท์จะเอา
แพงกูฝากมึงนิดนึงกำแพงเนี้ยเข้าไปนะกำแพงเพชรเนี่ย
กูขอไว้จังหวัดนึงก็แล้วกัน

นายกกูผอมตอบแล้วเนี่ย
เพราะมึงคนเดียวเลยโควิด
ชอบแต่งเพลงแต่แบบว่ากลัวโควิดไม่ฟัง

เขามีการเจรจากันด้วยนะอะไร

เออโทรหาโควิดก็ได้

มันมีหลายตัวเออมันมีหลายตัวไอโควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้คือคุณสมชายขอนทอง

เขาก็บอกว่าเขาขับรถให้กับเจ้านายในกรุงเทพ
กลับไปหาลูกไปหาครอบครัวไม่ได้

ทำงานจิตอาสาช่วยสังคม
รู้สึกสงสารพี่น้องประชาชนที่มีผลกระทบก็เลย

ลายเครียดให้กับคนในโซเชียลได้ดูกันแล้วครับ

แรกเนี่ยคนแชร์ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะไป

เขาทิ้งท้ายบอกว่าอยากกลับไปหาลูกกับครอบครัวแล้วคิดถึงมาก
สำหรับกำแพงเพชรตอนนี้ก็เป็นข่าวดีที่ยังไม่มีคนติดโควิดสิบเก้า
เพราะว่านุ่มคนนี้เขาบอกว่าโควิดอย่าเพิ่งเข้ากำแพงเพชรนะ
เออขอไว้ก่อนนะเดี๋ยวขอเที่ยวสงการก่อนอะไรแบบนั้น
เบอร์โควิดใช่ไหม อยากจะโทรบอกบ้างเหมือนกัน ผมว่าหลายหลายคน
เขาไม่เชื่อในเครื่องมือสื่อสารหรอกค่ะเขาคิดว่ามันน่าจะสื่อไปไม่ถึงโควิด
ทำไมฮะ เดี๋ยวเขาจะสื่อผ่านเทพเจ้า ผ่านพลังจักรวาล ที่ร้อยเอ็ดมีคนอ้างตัวเป็นฤ ครับ
บอกว่าเนี่ยปลุกเสกลูกตุ้มจักรวาลขึ้นมานะพลังจักรวาลนี่แหละ
มันจะช่วยฆ่าโควิดสิบเก้า เหรอฮะ เออเขาเป็นฤษี เอากับเขาสิ
ส่วนที่จังหวัดตากค่ะชาวบ้านบอกว่าถ้าลำพังคนอย่างมนุษย์อย่างเรา
มันสู้โควิดสิบเก้าไม่ไหวแล้วแล้วก็เอาเทพเจ้าไปเลย
ผนึกกำลังเทพเจ้าคุณผนึกกำลังเทพเจ้าสู้กับโควิดสิบเก้านะคะ
ตำบลรวมไทยพัฒนาในอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ ผู้นำหมู่บ้านเขาร่วมใจกันตั้งจุดตรวจคัดกรองคนเข้าออกในพื้นที่ สิบห้า
หมู่บ้านนะคะแล้วก็มีการคัดกรองตรวจอุณหภูมิตามเกณฑ์ที่ต้องทำอยู่แล้วนะ
เวลาตรวจชาวบ้านที่เข้าออกพื้นที่โดยไม่มีกิจธุระทำกิจธุระจำเป็น แต่คุณผู้ชมเห็นไหม
นอกจากคนที่เป็นยืนอยู่คอยตรวจอยู่ตรงจุดตรวจแล้วเนี่ยมีเทพเจ้าชนเผ่าต่าง
ตั้งไว้ทั่วทางเข้าออกเลยค่ะ เป็นหุ่นเทพเจ้านี่เห็นยัง นี่นี่นี่
นี่เหรอใช่ตั้งไว้เต็มเลยเขาบอกว่าเทพเจ้านี่แหละ
จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายโดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า
ผู้ใหญ่บ้านเก้ารวมไทยพัฒนาบอกว่า
ชาวบ้านทำเองเลยนะหุ่นพวกนี้ค่ะ

มาหมดเลยอะคุณเทพเจ้าผีสางเทวดา

เขานับถือกันอยู่แล้วแต่ละท้องถิ่น

แตกต่างกันหมายถึงเทพเจ้าเขาว่าแตกต่าง
ใช่ก็คือใครนับถือเทพเจ้า

นับถือเทวดาก็ทำหุ่นเทวดาออกมาค่ะ เอาที่สบายใจ

ในพื้นที่ตำบลรวมไทยพัฒนานะคะ
เทพเจ้าแล้วก็ช่วยเตือนใจตัวเองด้วยว่า
ปฏิบัติตามข้อบังคับอย่างเคร่งครัด

นั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนก็ต้องทำตาม

พยังใส่อะเนอะอืมอ่าไปที่ร้อยเอ็ดกันต่อค่ะ
อันนี้ย้ำไว้ก่อนแล้วกันว่ามันเป็น

เพราะว่านายสมบัติชุมมณี
หรือเรียกตัวเองว่ารือสีสมบัติ

หลวงปู่ครูบาเนรเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมค่ะ

ภาพนี้เป็นหลวงปู่ครูบาเนรนะ

เขาเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่ครูบาเนรเลย
เขามีลูกตุ้มพลังจักรวาล

รักษาโควิดสิบเก้าได้

ก็คือลูกประคำขนาดใหญ่ถูกผูกด้วยด้ายสีแดง

หลวงปู่ครูบาเนรเนี่ยได้รับถ่ายทอดวิชาจากอาจารย์
อาจารย์อะไรไม่รู้แต่ได้ถ่ายทอดมา

และฆ่าโรคโควิด สิบ
เขาบอกว่าลูกตุ้มนี้มันมันประกอบไปด้วย
มวลสารมากมายหลายอย่างบนโลกใบนี้

ให้ให้บูชา ไม่ได้ต้องเอาไปไล่ตีเพื่อให้แบบ

เจ้าหน้าที่ได้ข่าวแบบนี้ก็เลยรีบลงพื้นที่
ไปตรวจสอบสำนักปฏิบัติธรรมนี้เลยนะคะ

สมนี้เนี่ยมีนายสมรพิมพ์ชัยศรีหนึ่งในลูกศิษย์ของฤาษีสมบัติ
สร้างขึ้นมาเพิ่งสร้างได้สองเดือนเองค่ะ
ฤษีสมบัติเนี่ยมีลูกศิษย์ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดอยู่สองคน ครับ
คนที่หนึ่งก็คือนายสมรใช่ไหมคะ

ลูกศิษย์นะ สงสัยยังไม่ได้เอาลูกตุ้มจักรวาลให้
ศิษย์ที่สนิทหนึ่งคนป่วยโควิดไปแล้วกักตัวอยู่ที่ปฐุมธานีนะคะ
นายสมรเจ้าของอาสมที่ไปอ้างในคลิปว่า
ใกล้ชิดกับคนป่วยโควิดแล้วไม่ป่วยเพราะมีลูกตุ้มพลังจักรวาล
เนี่ยนี่ไม่รักเพื่อนเลยนะ คุ้มครองตัวเองไม่คุ้มครองเพื่อนอะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่เจอตัวค่ะ
ก็น่าจะหายไปกับฤษีแล้วเพราะว่าหารือสีสมบัติไม่เจออีกเหมือนกันนะคะ
แต่เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดสั่งการมาเลยบอกว่า
เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังให้ดีนะดูพวกต้มตุ๋นชาวบ้านให้เข้มงวดเลย
ถ้าเจอกรณีแบบอย่างนี้มาอีกเจอมาหลอกลวงอีก
ใช้พรบโรคติดต่อดำเนินการตามกฎหมายได้เลยทันทีนะคะ เออ อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอีกสองคนจะติดหรือยังถ้ามีคนหนึ่งติดไปแล้วนะ